ตกอกตกใจกันเป็นแถวเกือบตีสี่วันก่อน
ว่านธนกฤษขับรถชนแบบยับเยินเลยคุณผู้ชม
หลายคนตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วสาเหตุที่มาที่ไปเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย
สภาพรถคือโอ้โหไม่อยากจะคิดว่าเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม
คือจากภาพวงจรปิดเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูกันก่อนนะ
นี่ภาพขณะเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมบันทึกเหตุไว้ได้ช่วงตีสามห้าสิบแปดนาทีค่ะ

นี่พับเขาให้โอ้โห คือชนเต็มคุณผู้ชม
คือรถขยะจอดอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วมีพี่พนักงานกำลังเก็บขยะ
เนี่ยคุณผู้ชม เป็นภาพเหตุการณ์นะ

คือพี่กำลังทำหน้าที่เก็บขยะอยู่นั่นแหละนะคะ
หลังจากนั้นก็ตามภาพเลยรถเก่งสีดำป้ายทะเบียนนะคะ
กรุงเทพมหานครค่ะขับมาทางเลนซ้ายสุด

พุ่งชนท้ายรถเก็บขยะเข้าอย่างจัง
แล้วคือท้ายรถขยะเนี่ยมีพี่พนักงานเทศบาลอยู่คุณผู้ชมสองท่านด้วยกัน
คือรถเก่งคันนี้อย่างที่ทราบกันว่าเป็นของว่านธนกฤษ
นักร้องชื่อดังสภาพตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยพังยับเยินเลยค่ะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนในที่เกิดเหตุ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะ
ส่วนตัวคุณว่านเองตอนนี้ก็ปลอดภัยดีค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐติดต่อสอบถามไปทางทีมประชาสัมพันธ์ทางต้นสังกัดของคุณว่านเขา
แจ้งว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเป็นช่วงที่หนุ่มว่านเนี่ยขับรถเพื่อกลับบ้านในช่วงเวลาเกือบตีสี่
แล้วมีอาการหลับในค่ะก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เมื่อวานนี้ค่ะทางว่านเองก็ให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกนะ
เล่าถึงเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นว่าคือวันนั้นเนี่ยนะเขามีถ่ายรายการไล่มาเลยตั้งแต่เช้า
เช้ายันค่ำเลยก็เลยอ่อนเพลียจนเกิดอาการวูบ
ส่วนผู้บาดเจ็บเจ้าตัวบอกเลยว่าพร้อมดูแลค่ารักษาพยาบาลให้เต็มที่ทั้งสองท่านค่ะ
ตัวเองก็มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันมีอาการเจ็บที่หน้าอกเพราะว่าโดนกระแทกเต็มๆเหมือนกันนะฮะ
ส่วนเรื่องที่หลายคนคาใจเรื่องนี้แอลกอฮอลมีเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ได้ตรวจไม่ตรวจหลังเกิดเหตุว่านไปไหนดื่มหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้ในคลิปที่เจ้าตัวไปไลฟ์ในรายการหนึ่งชาวเน็ตเขาขุดมานะคุณผู้ชม
คือเป็นงานก่อนที่มันจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นงานไลฟ์ไลฟ์เลยเต็มช่วงเวลาคือจับได้แหละว่ายังไงยังไงนะ
มันมีจุดหนึ่งสังเกตว่าในรายการเนี่ยมีการยกแก้วกันด้วย
แล้วพูดถึงยี่ห้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขึ้นมา
หลายคนก็เลยพากันคาดเดาไปว่ามีการดื่มมาตั้งแต่ในรายการหรือเปล่า
โดยหลังจากที่ว่านธนกฤษเข้าพบเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้ค่ะก็มีการตรวจร่างกาย
ตรวจด้วยวิธีการตรวจเลือดนะเพื่อตรวจหาสารเสพติดตรวจหาแอลกอฮอล์
ซึ่งตอนนี้ผลตรวจเลือดยังไม่ออกคุณผู้ชม
ค่ายก็แจ้งกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าเรื่องนี้กำลังรอเอกสารผลตรวจร่างกายจากทางเจ้าหน้าที่อยู่
ถ้าเกิดว่ามีผลออกมาเมื่อไหร่จะรีบแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ค่ะก็ต้องรอดูกันอีกทีนะคะว่าจะเป็น
เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่าตกใจนะเพราะว่าคือถ้าหลายคนดูจากสภาพรถอะ
คือมันคาดการณ์แบบไปได้หลายเหตุการณ์ด้วยแล้วก็บวกกับช่วงเวลาประมาณตีสี่ด้วยแต่ใดๆก็รอทางค่ายออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะรอผลออกก่อนเนาะ